ถึงขนาดที่มีทั้งมีดทั้งปืนทั้งหมัดทั้งเท้า
โอ้โห ทำร้ายร่างกายกัน
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะครับ

กูอยู่บนบ้านกูรออะไร

ไอ้บ้า

จะเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะมีทั้งเสียงฟาด
มีทั้งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเลยนะฮะ

ระหว่างเครือญาติที่อยู่บ้านติดกันนะครับ
โดยสาเหตุมาจากหลานเขยเมา
แล้วบุกเข้าไปในบ้านของลุงเขยแล้วก็ป้า
ส่วนผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ที่มาด่านะฮะ
แล้วก็ถือปืนขู่เนี่ยนะครับแล้วเข้าไปชกต่อยเนี่ย
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้เป็นลูกชายของลุงกับป้า

เห็นหลานเขยกำลังจะทะเลาะกับพ่อและแม่ของเขา

ส่วนภรรยาของหลานเขยซึ่งเป็นคนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
และเป็นคนที่ถูกไม้ฟาดหรือว่าถูกจะฆ่าจะแกล้งเหมือนกันอยู่เนี่ย
โอ้โหบอกว่าตอนถ่ายคลิป
แล้วก็เห็น สามีของเธอถูกรุม
เธอก็เลยตะโกนเข้าไปว่าทำไมต้องรุมกันแบบนั้น
หลังจากนั้นเธอก็ถูกเหมือนไม้เนี่ยนะฮะ
คุณเห็นอาวุธไหมฮะเป็นไม้สักท่อนยาวเนี่ย
ฟาดแล้วก็ทุบตีเธอด้วยเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์ตะลุมบอลนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่ม
ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองนะฮะภายในบ้านแห่งหนึ่งในซอยชุมชน
บ้านล่างหมู่เจ็ดตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
เพื่อนบ้านช่วยกันแจ้งเหตุไปที่ตำรวจสพเมืองตราด
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยสว่างบุญ

ได้เข้ามาหน่อยห้ามปรามหน่อย
ไม่งั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวฆ่ากันตายแน่นะฮะ

ทั้งสองฝ่ายยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงต่อสู้กัน
แล้วก็ยังมีอาวุธทั้งมีดพระและอาวุธปืนกันอยู่เลยนะฮะ
เมื่อแยกได้ก็พบว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามคน

มีหนึ่งนายพรชัยคำแสนราชอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นหลานเขยของลุงกับป้าแล้วก็มีอาการเมานะครับ
คนที่บาดเจ็บคนที่สองก็คือนางสาวสุนิสาบรมยานนท์หรือเออายุ สี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของคนต้นเรื่องคือนายพรชัยและก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละครับ
ถูกตีถูกฟาดไปด้วยได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนที่สามก็คือนายสุริยาบรมยานนท์อายุสามสิบสี่ปี
ผู้ชายเสื้อสีแดงที่ถือปืนเข้าไปขู่แล้วก็เป็นลูกชายของลุงกับป้า
ท้าต่อยกับนายพรชัย ต่อยกันไปต่อยกันมาเนี่ยแหละฮะ
บาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นแล้ว
รีบนำตัวทั้งสามคนส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตราด
แต่ไอ้ต่อยกันอย่างเดียวไม่เป็นไร
แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปเต็มเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมจะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งถืออาวุธด้ามยาวมาด้วย

คุณลุงถืออาวุธด้ามยาวมาด้วย
แล้วก็เท่าที่สังเกตมันน่าจะเป็นมีดพระหรือเปล่า
คุณลุงเนี่ยโอ้โหฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป
ขณะที่สองคนนั้นต่อยกันคุณลุงก็ฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป
เพื่อช่วยเหลือลูกชายที่สวมใส่เสื้อสีแดง
แล้วมีคนเข้าไปห้ามก็โดนฟาดเข้าไปด้วยนะฮะ
โดยสาเหตุของเรื่องนี้นะ
คุณลุงที่ถือไอ้ด้ามยาวอาวุธด้ามยาวเนี่ยคือลุงสาธุรมยานนท์
อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลานเขยตัวดีคือนายพรชัย
มันเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังลั่นเลย
ทีนี้ลุงก็ไม่พอใจลุงไปต่อว่ามัน
ทำให้นายพรชัยหลานเขยซึ่งตอนนั้นมันอยู่ในอาการมึนเมา
ไม่พอใจลุงจะเข้ามาทำร้ายลุง
แต่ทีนี้ลูกชายลุงก็คือคนสวมใส่เสื้อสีแดงเนี่ย
กลับมาที่บ้านพอดีลูกชายลุงก็เลยเอาปืนมาขู่มัน
แล้วก็ทะเลาะกับมันมีการท้าทายกัน
จนเป็นเหตุตะลุมบอลอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มาทำไมเขาว่าไงเขาว่าไงบ้างฮะ เข้ามาจะต่อยดิ พอดีลูกชายมา ขนาดอยู่กับฉันนี่มันมันยังมัน
ทำไมเขาจะต่อยเราเรื่องอะไรครับ ก็เรื่อง

บ้าน มีแล้วก็
ตี้สั่งน้องมัน แล้วใครฟันใครฟันใคร

นี่แหละครับลุงก็เล่าให้ฟัง
โอ้โหหลานเขยมันก็เมาทุกวัน

แต่ว่าไม่พอใจกันก็แอนตี้กันนะฮะ

ลุงแล้วลุงถืออาวุธยาว

ลุงบอกไม่มีไม่ได้ฟันมันชกกันจนเลือดออกนะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในบ้าน

แต่มันเป็นมีดพระด้ามยาว
แล้วลุงเนี่ยฟันเข้าไปโช๊ะโช๊ะโช๊ะ

ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บ
ทั้งหมดที่โรงพยาบาลเจ็บไปตามกันแล้วฮะ
ลูกชายของลุงเองก็เจ็บด้วย
หลานเขยของลุงก็เจ็บ
ทั้งเมียหลานเขยหรือว่าหลานสาวแท้ของลุง

ทีนี้ก็ต้องสอบสวนกันอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงอาวุธที่ใครหยิบมาใช้
ใครมาฟาดคลิปก็เห็นเป็นหลักฐานเหมือนกัน

แม้ว่าจะเป็นเครือญาติหรือว่าญาติพี่น้องกันก็ตามนะฮะ